ผีเสื้อค่ะถือว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสมดุลทางธรรมชาติ
การทำให้พืชมีการขยายพันธุ์นะคะ
รวมไปถึงตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือประชากรผีเสื้อ
ลดน้อยลงค่ะจากสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงไป
โดยเฉพาะปัญหาภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะโลกเดือดที่กำลังเผชิญอยู่ด้วยนะคะ
นักชีววิทยาค่ะพบว่าการเจริญเติบโตของผีเสื้อนั้นมีหลายขั้นตอนมาก
ตั้งแต่การวางไข่ตามใบพืช
จากนั้นหนอนในไข่ผีเสื้อเองก็จะมีการใช้ปากเจาะไข่นะคะให้แตกออกมา
แล้วก็เหมือนกับมีการกินเปลือกไข่ของตัวเองค่ะ
ก่อนจะมีการเจริญเติบโตจนกลายเป็นดักแด้
แล้วก็ใช้เวลาสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างจนกลายเป็นผีเสื้อ
ประโยชน์ของผีเสื้อมีเยอะมากค่ะคุณผู้ชมทั้งตอนที่เป็นไข่แล้วก็เป็นหนอน
นับว่าเป็นสิ่งสำคัญในห่วงโซ่อาหารและก็สายใยอาหารเลยนะคะ
เป็นทั้งผู้บริโภคแล้วก็เป็นทั้งเหยื่อที่ดีในระบบนิเวศมากๆ
นอกจากนี้นะคะผีเสื้อยังถือว่าเป็นแมลงที่สำคัญค่ะ
ในการช่วยผสมดอกไม้ผสมเกษรดอกไม้ขยายพันธุ์พืช
แล้วก็ใช้เป็นตัววัดความสมบูรณ์ของป่าไม้ได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นสัตว์ที่สร้างความสวยงามให้กับธรรมชาติค่ะปัจจุบันนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าประชากรของผีเสื้อนั้นลดลงทั่วโลกจากภาวะโลกร้อนแล้วก็การ
ปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะคะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าตอนนี้ภาวะเหล่านี้เป็นปัจจัยหนึ่ง
ที่มาจากฝีมือมนุษย์ ทั้งการตัดไม้ทำลายป่า เผาป่า
ทิ้งขยะแล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ
สำหรับผีเสื้อค่ะเป็นเหมือนตัวชี้วัดคุณภาพของโลก
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อประชากรผีเสื้อลดลง
ก็เท่ากับว่าสถานการณ์นี้น่าเป็นห่วงต่อระบบนิเวศมาก
แล้วก็มีผลกระทบต่อทั้งสัตว์และก็มนุษย์บนโลกอีกด้วยค่ะ